ไปดูเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนท้องถนน
และที่สำคัญนะคะเป็นเหตุหัวร้อนระหว่าง
คนขับรถเมย์แล้วก็คนขับรถปกติที่อยู่บนถนนนะคะ

สุดท้ายไม่รู้อีท่าไหนจอดรถลงมาประทะคารมกัน

แล้วมันไฟแดงไปได้ไหม ไฟเขียวไม่ไปแล้ว แล้วมึงไปได้ไหม เอามึงไปได้มึงไปแล้วมึงจะรอเหรอ แล้วมึงเป็น ไม่เหลือมึงลงมาละเอาเปล่า โอ้ย อะ ทะลุรถคันหน้าไปได้เหรอ
แล้วมึงไปได้ไหม
เป็นศึกระหว่างรถเมย์กับรถเก๋งค่ะได้ยินไหมแล้วไปได้ไหม
แล้วมันไฟแดงน่ะไปได้ไหม ไม่มีใครยอมใครเลย
ไม่ยอมกันเถียงกันแบบนี้กลางถนน
ผู้โดยสารก็งงสิมันเกิดอะไรขึ้นเปิดศึกตะโกนด่า
กันกลางถนนแบบนี้เลยคุณผู้ชมคลิปนี้เจ้าของรถเก่งเอามาโพสต์เอาไว้
เอามาโพสต์ลงในเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ return part สอง
เล่าเหตุการณ์ว่าขณะที่ขับรถอยู่บนถนนเนี่ยได้ขับชิดช่องทางขวาเพื่อเตรียมยูเทิร์น
กลับถูกรถเมย์เปิดไฟไล่ตลอดทางและพยายามขับจี้ท้ายมาค่ะ
แฟนสาวเห็นท่าไม่ดีกลัวว่าจะถูกชนก็เลยหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา
แล้วก็ถ่ายคลิปนี้เอาไว้จากนั้นไม่นานรถเมย์ก็ขับมาประกบข้าง
แล้วตะโกนด่าว่าไฟเขียวแล้วทำไมไม่ไปเหมือนที่ได้ยินในคลิปเลย
เขาก็โมโหนะตะโกนโต้กลับไปจะไปได้ยังไงก็รถเนี่ยมันอยู่ข้างหน้า
จะให้ทะลุรถไปเหรอจากนั้นเนี่ยค่ะตามคลิปเลยคุณผู้ชมค่ะ
สาดน้ำลายใส่กันแบบนี้คนขับรถเมท้าให้ลงไปเคลียร์ค่ะ
เขาก็ลงจากรถไปนะคนขับรถเก่งเนี่ยแต่ว่าอีกฝ่ายไม่ยอมลงมา
อยู่ข้างบนรถเห็นไหมนะคะตะโกนด่ากันแบบนั้นอยู่บนรถนะคะ
ถามว่าเป็นยังไงตกใจดิ โอ้ ตกใจแน่นอนฮะ
เจอแบบนี้เกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะคะคนที่อยู่บนรถเมย
พยายามบอกทั้งคู่ใจเย็นใจเย็น

คลิปนี้มันปรากฏขึ้นมาคนมาแสดงความเห็นมากมายค่ะ

น่าจะใจเย็นกันหน่อยค่อยพูดจากัน

ขอสมกช่วยตรวจสอบหน่อย

โอ้โหแล้วพนักงานคนขับเนี่ยนะต้องรับผิดชอบ